สมัยรับพิธีกรอีเวนต์กันอะเนาะ

มันเป็นอะไรที่ฉันจะจำจนวันตายอะ
เพราะว่า เมื่อก่อนฉันรวยจากอีเวนต์

ทำไมถึงหยุดรับอีเวนต์นะคะ ก็เล่าทุกปีเลย
เพราะโฮมโปรก็ซื้อทีก็จะเล่าทีนึงอะ
คือก็ได้คนอื่นก็ได้เงินกันเนอะ อืม

อะไรอย่างเงี้ยฉันไปยืนตั้งแต่สิบโมง
ถึงทุ่มนึงอะ แล้วต้องเป็นเหมือนแบบว่า

หนุ่มก็พาไปเจาะสว่านเอ้ยหนุ่ม

แต่งบ้านแบบเหมือนน็อกมันมีแบบ
อุปกรณ์แล้วให้ไปทำบ้านอะไรอย่างนี้
ทำไมไม่มาเอาตังค์ล่ะให้เขาส่งเซ็นเช็คให้ไม่ได้หรือแม่

ผมก็พามดดำผม ชวนมดดำไปหลายที่แต่ หนุ่มเป็นคนบอกให้เขาว่าเอาฉัน
งานนพมาศผมก็ชวนมดดำไป โอ้เนี่ยหนุ่ม

อีเวนต์มาเกือบเป็นสิบสิบปีก็เพราะอีผีบ้านี้แหละ

โอ้ให้ฉันไปประกุไปพิธีกรอะ

นางสาวเอ๊ะฉันตบหน้าตัวฉันทำอะไรอยู่อะ
ฉันทำอะไรอยู่ เออ อันนี้คือเป็นพิธีกรคู่กันนะคะ นางนพมาศนี่นะแม่
แล้วแบบว่าลางไม่ดีถึงขนาดไหนจะรู้ไหม
ไปถึงปุ๊บไปถึงงานนพมาศเนี่ยไปถึงโรงแรมปุ๊บ
คนวิ่งหนีออกจากโรงแรมเลยทำไมล่ะคะ
ใครจะไปอยู่คุณมดดำคุณหนุ่มเชิญไปอยู่สิทำไมอะ
ผีหลอกทั้งโรงแรมเลย แล้วคนวิ่งหนีออกมาหมดอย่างเงี้ยถามสิ ไม่อยู่ใครจะไปอยู่เธอก็อยู่กัน จำได้เนาะ น่ะฉันถึงบอกโอ้ย ผีหลอกแล้วพี่อยู่ไหม ไม่อยู่ย้ายโรงแรม จำได้ ไม่แต่หนูว่าหลัง

ก่อนคือต้องพูดบนเวทีเดี๋ยวต้องอยู่ตรง backdrop แล้วให้ แล้วเดินออกมาเดินเชิญออก
ส่วนภาพนี้ก็เป็นภาพเคย
ไหนฮะ หนุ่มเลวแล้ว เออขอดูขอดู
เธอจับอะไรแองจี้ เธอจับอะไร จริงเหรอ จริงป่ะ จริงเหรอกลัวพระเวลานางขึ้นเครื่องบิน

อาจารย์อาจารย์ทัวร์เหรออาจารย์

จริงๆแล้วผมเองเนี่ยนะมีดวงตายโหงเกี่ยวกับเครื่องบิน ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย